นัดชุมนุมกันตั้งแต่สี่โมงเย็นที่แยกอโศกนะครับ

ติดตามการรายงานสดจากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ

ค่ะคุณนัชพงศ์คุณวรพรค่ะ
รยากาศที่แยกอโศกหน้าตอนนี้นะคะ
ถือว่ามีการปิดถนน
แล้วก็เริ่มต้นการอภิปราย

ดูภาพบรรยากาศล่าสุดตอนนี้เลยค่ะ
ขับไล่ประยุทธ์ของนายนัทธวุฒิสายเกลือ

ตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ

ด้วยแก่นำของกลุ่มทะลุฟ้าค่ะ
และภาพที่เห็นณตอนนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของกลุ่มไอลอร์ค่ะ
ที่ขึ้นปลาใสซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ
คุณนัชพงศ์คุณวรพรค่ะคุณนัทธวุฒิสายเกลือก็ได้มีการให้สัมภาษณ์
ก่อนที่จะมีการเริ่มเวทีประสัยนะคะโดยย้ำถึงเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์ของการนัดหมายมวลชน
มารวมตัวกันที่แยกอโศกมนตรีในวันนี้นะคะโดยยืนยันว่าเสียงของพลังเสียงของประชาชนในวันนี้ค่ะ
สะท้อนให้เห็นถึงพลังที่จะส่งไปให้พลเอกประยุทธ์ได้เห็นนะคะว่า
ประชาชนไม่เอาพลเอกประยุทธ์แม้แต่วันเดียวที่จะมาบริหารประเทศค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะบรรยากาศในสภาที่มีการอภิปรายดูเดือดในขณะนี้
รวมถึงมีกระแสข่าวว่าจะคว่ำโหวตให้พลเอกประยุทธ์ตีตกนั้นนะคะ
นายนัทธวุฒิก็บอกว่าถือเป็นโอกาสและข่าวดี
ที่จะเข้าข้างทางกลุ่มที่ขับไล่พลเอกประยุทธ์ค่ะ
แต่ว่ากระบวนการทุกอย่างนะคะจะต้องเป็นไปตามระบอบของรัฐสภา
หากเกิดนอกรัฐสภาก็ไม่ยอมรับค่ะ ส่วนการปราศัยในวันนี้นะคะ
ทั้งนายนัทธวุฒิแล้วก็บอกกรลายจุดนายสมบัติบุญงามอนงนะคะ
ก็บอกว่าจะเริ่มกิจกรรมนะคะตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
ก็จะมีการปลาใสสลับกับการแสดงบนเวทีนะคะไปจนถึงเวลายี่สิบนาฬิกาค่ะ
ก็จะมีการส่งมวลชนทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะและเดี๋ยวถ้าเราไปดูภาพหลังเวทีนะคะ
ก็จะเห็นนายนัทธวุฒิใส่เกลือนะคะก็มีแก่นำหลากหลายคนเลยค่ะ
คุณนัชพงศ์วรพรค่ะมีนายนัทธวุฒิใส่เกลือที่ใส่เสื้อสีแดงนะคะ
นั่งอยู่หลังเวทีพร้อมกับนายธนัดธนกิจอำนวยค่ะ
ไฮโซลูกนัดนะคะวันนี้ก็มาร่วมในการขึ้นเวทีปราศัย
กับกลุ่มภาคีเครือข่ายขับไล่พลเอกประยุทธ์เช่นกันค่ะ
คุณสิริวัลครับ ค่ะวันนี้นะคะค่ะ ตกลงเขาจะชุมนุมกันที่นี่ทุกวันใช่ไหมฮะ
คุณสิริวัลฮะ ใช่ค่ะทางคุณนัทธวุฒิก็ให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่าหลังจากนี้ไปนะคะจะจัดกิจกรรมชุมนุมเป็นแฟลตม็อบที่
แยกอโศกแบบนี้ทุกวันนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์คล้ายคล้าย อืม
กับการนัดชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สที่แยกดินแดงค่ะ
คุณนัชพงศ์คุณพระพรค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมาก
รายงานสดมาจากทางแยกอโศกเลยนะครับ